กลับไปที่ห้างพารากรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าพื้นที่ค่ะ
เข้าไปเพื่อที่จะไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการเข้าไปเพื่อเก็บ
พยานหลักฐานเพิ่มเติมในจุดเกิดเหตุ
ท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน
ก็เข้าไปเพื่อที่จะไปตรวจสอบ
มีการเก็บปลอกกระสุนและหัวกระสุนปืน

ไล่ไปตั้งแต่จุดที่หนึ่งที่ผู้ก่อเหตุใช้

เพื่อนำไปประกอบสำนวนการสอบสวน
รวมกับพยานหลักฐานอื่นที่ได้เก็บเอาไว้ก่อนหน้านี้

เนี่ยค่ะก็วันนี้ก็จะเป็นการทำงานของตำรวจอีกส่วนหนึ่งนะคะ